ไปต่อกันที่อุบลราชธานีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะ
อ่วมจริงเพราะว่าท่วมมากว่าเป็นเดือนแล้วนะคะ
มีคนเข้าไปช่วยเหลือค่ะนะคะกู้ภัยใจพระค่ะ
พี่บินเอกพันธ์พี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะพร้อมกับมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทกว่า ห้าพัน ครอบครัว
คุณดูสภาพใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่ามันท่วมมานานเป็นเดือนแล้วนะคะ
ก็นี่แหละค่ะทีมกู้ภัยใจพระของพี่บินพี่เอกพันธ์นี่นะคะ
เขาลงพื้นที่กันไปเป็นคารวาลมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
เดินทางไปที่วัดสุปนาราวรวิหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนกันอยู่สามชุมชนค่ะ
ได้แก่ชุมชนพนมหนึ่งชุมชนพนมสองแล้วก็ชุมชนโรมัน
รวมแล้วกว่าสองร้อยครอบครัวค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความดีใจของชาวบ้านที่รอการช่วยเหลืออยู่
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทั้งพี่ไทยแล้วก็พี่บินด้วยนะคะ
รับเงินเยียวยากันไปครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทค่ะเท่านั้นยังไม่พอ
พี่บินให้ค่าขนมกับเด็กอีกคนละสองร้อยบาทด้วยค่ะ
ชาวบ้านมาแบบนี้ก็ดีใจนะ
แล้วก็พี่บินเนี่ยเล่าให้ฟังว่าการช่วยเหลือปีนี้นอกจากถุงยางชีพและสิ่งของต่างๆแล้วค่ะ
ตัวเองก็นำเงินที่ได้จากการจำหน่ายเสื้อที่ระลึกนะคะ
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยตัวละสามร้อยเอามาให้เลย
รวมทั้งวันก่อนเนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์
ข่าวบันเทิงเล่าไปแล้วนะคะว่าพี่ไทยเอกพันธ์นี้นะคะ
รีบบินลงมานะที่อุบลราชธานีมาพร้อมกับเงินก้อนหนึ่งล้านบาท
เอามาเซอร์ไพรส์นะคะเอามาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะเพราะว่าอะไร
เขาไปขายทะเบียนรถเลขสวยมาได้มาหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมตกใจว่าเอ๊ะทะเบียนรถอะไรได้ทั้งหนึ่งล้านบาท
เลขสวยคือเลขเก้า เก้า เก้า เก้า เลขเก้าสี่ตัว โอ้โห
ทะเบียนรถคุณพี่ขายไปเรียบร้อยนะคะ
เงินมาเอามาช่วยเหลือชาวบ้านทุกบาททุกสตางค์
แล้วปีนี้ค่ะทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์นี่นะ
บอกเลยว่าไม่เปิดรับบริจาคเด็ดขาด

แล้วก็จากที่หลายคนร่วมมือร่วมใจกันมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับอย่างที่เห็นน้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่

น้ำมันเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้วนะครับ
อันนี้ส่งใจอุบลหนักจริงปีนี้
นี่ต้องยอมรับเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ